หลายคนก็ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้สบายใจ

ใช่ค่ะส่วนงานนี้สิคะเล่นเอาฮือฮากันทั้งตลาดเลย
เมื่ออยู่เนี่ยเหล่าบรรดานางยักษ์

ไม่รู้ว่ามาตามหาพระอภัยมณีหรือยังไง
แต่บรรยากาศเนี่ยโอ้โหยิ่งใหญ่เหลือเกินไปดูค่ะ
ลาลาลาลาลาลาลาลาลาลาลาลาลาลาลาลา

มากับง้อป่า ไอ้ง้อป่ารู้ไหมนะวันนั้นน้ำไม่ไหลอะ ค่ะ

ตอนนี้รู้แล้ว ไม่รู้ทันหรือเปล่านะต่อให้รู้ตอนนี้
แต่ยังไงก็แล้วแต่งานนี้รู้กันไปทั้งบางสิคะ
เพราะว่าเหล่าบรรดานางยักษ์ที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ก็คือเหล่าสมาชิกสภาพผู้แทนราษดร
หรือสสบัญชีรายชื่อพักไทยรักธรรม
รวมถึงพนักงานตลาดเช้ายันค่ำค่ะ

ด้วยการแจกหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือกว่าสามร้อยชุด
ก็มาทำดีเพื่อประชาชนนะนะ
แล้วก็มาสร้างสีสันสร้างความสนุกสนาน
สร้างเสียงหัวเราะให้กับชาวบ้านให้กับพ่อค้าแม่ค้า
ในตลาดสดเทศบาลตะบนพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีด้วย
โดยนายพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคสสพรรคไทยรักธรรมบอกว่า
ตอนนี้นะชาวบ้านหลายคนก็ขาดแคลนหน้ากากอนามัย
ขัดเจลล้างมือครับทางสสไทยรักธรรมคนนี้
สสพีรวิทย์คนนี้ก็เลยเอาเงินเดือนสองเดือน
ดำรงตำแหน่งกรรมธิการสวัสดิการสังคมสภาพผู้แทนราษฎร
รวมเป็นเงินกว่า สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
เอาไปซื้อหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือได้กว่าสามร้อยชุด
แล้วก็เอามาแจกให้กับชาวบ้าน
แต่การจะมาแจกแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันก็เดี๋ยวจะลืมกัน
แล้วก็อยากจะสร้างความสุขให้กับประชาชนได้มีรอยยิ้ม
ก็เลยพากลุ่มแม่ค้าในตลาดนี่แหละค่ะ
มาช่วยกันแต่งกายแต่งตัวให้เป็นนางยักษ์เป็นเงาะป่า
สร้างสีสันสร้างบรรยากาศให้คลึกคลื้นกันไปนะคะ
และที่ฟังไปตั้งแต่ต้นที่เห็นเขาเต้นกันไปเนี่ย
นี่เรานำเสนอกันไปเมื่อวานนี้นะคะ
ก็เป็นเพลงดังแล้วก็มีเนื้อหาที่ถือว่าให้ความรู้
รณรงค์การแพร่เชื้อให้กับชาวบ้านด้วยก็สนุกสนานกันไป
ทั้งผู้มาแจกทั้งผู้มารับคลึกคลื้นคลื้นเครง
คึกคัก โอ้โหคึกครื้นจริงๆอะดูภาพแล้ว
บอกแบบนี้แล้วกันว่าไม่ว่าจะเป็นใครกลุ่มไหน
หน่วยงานไหนก็ตามออกมาทำเพื่อสังคมเพื่อประชาชน
แบบนี้เราก็มานำเสนอแล้วก็อยากจะบอกว่า
เป็นสิ่งที่ดีมากที่จะช่วยเหลือกันในช่วงนี้
ใช่แล้วเล็กน้อยอะไรช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยกันไป